พ่อมาอีกแล้วนะคะพ่อป๋องไง พ่อป๋องกระพลทองพับอะเออนับถือเป็นพ่อเลย
ประกาศปิดตัวกันไปนะคะเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาค่ะเมื่อวานนี้นะคะเราก็ไปตามเก็บภาพ
เป็นวันสุดท้ายจริงๆยกป้ายเก็บข้าวเก็บของ เอาจริงๆดิฉันเคยเป็นลูกค้าร้าน อร่อยมาก อร่อยนะ
ค่ะนะคะซึ่งพี่ป๋องให้สัมภาษณ์กับเรานะคะบอกว่าโหพี่ต้องกลืนก้อนน้ำตาเลยล่ะค่ะ
คืออย่างที่บอกไปนะคะเมื่อวานนี้นะคะพี่แจ๊กรีนก็ไปเองนี่แหละค่ะไปที่ร้านค่ะ
ร้านจริงนะอยู่เรียบทางด่วนรามอินทรานะคะ ซึ่งทำมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
จริงก็คือย้ายมาสองสามที่แล้วคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะก็ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ
แล้วก็เจ้าของที่เนี่ยเขาขอพื้นที่ไปพี่ป๋องบอกแกก็ต้องทำใจนะต้องปิดร้านค่ะ
กล่องละยี่สิบก็ทำมาหมดแล้วจนถึงวันนี้เชอรี่มันไม่ไหวจริงๆนะคะ
คือตัดใจทั้งแบบว่ากลืนก้อนน้ำตาน่ะ
มันเหมือนเป็นความผูกพันนะคะพอมาถึงวันที่มันจะต้องจากกันจริงก็ใจหายค่ะ
ข้าวของบางส่วนก็คือขายเก็บของเก่าขายแบบนี้เลย

อาจจะดูอาจจะดูแบบดัดจริตนะแต่ว่า

พูดก็ไม่ผิดหรอกครับก็ขายของกินแหละ
เพราะว่าเอ่อบางส่วนเนี่ยอ่า
บางส่วนก็คือเพื่อนของแฟนเขาก็ไปเปิด

บางส่วนเขาก็มาเขาก็มาซื้อของเราไป
บางอย่างที่เราไม่เอาเนี่ยเราก็ให้น้องที่รู้จักกันเนี่ย
เอาไปโพสต์ขายในตลาดมือสองนะครับ
หรืออันไหนที่ขายไม่ได้อาจจะต้องทิ้งไป

ที่เรายังมีมือมีเท้าเราก็ต้องลุยกันไป

สำคัญคือกำลังใจผมว่าเนี่ยสำคัญที่สุด
ใช้คำว่าปิดตำนานแล้วกันเพราะว่าแกบอกว่าอีก สามสี่ ปีไงเดี๋ยวแกเดี๋ยวแกกลับมาเปิดใหม่